ยังอยู่ในวัดในวาแต่ว่าไปช่วยพระท่านหน่อย
เพราะว่าต้องช่วยกันจับงูในวัดครับ

นี่ครับแน่ใจหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันงูหลามหรืองูเหลือม

ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
ต้องจับที่หัวอีกท่านหนึ่งจับหาง
อีกท่านหนึ่งจับที่ตัวส่วนอีกท่านหนึ่งสวดมนต์ไล่งู
ร่วมด้วยช่วยกันทำคนละหน้าที่

เหล่าบรรดาท่านท่านทั้งหลายพระทั้งนั้นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ

แต่ละรูปเนี่ยก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอางูเข้าไปอยู่ในกระสอบถุงปุ๋ย
สุดท้ายเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

หลังวัดมันนิดเดียว เดี๋ยวมันมาอีกนะ
เอางี้ละกันจับใส่ถุงปุ๋ยอะไรก็ว่ากันไป

เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของพี่กู้ภัยก็ได้ไหม แล้วพระพาเดินจงกลมก่อน
เดินจงกลมอะไรล่ะงูมันพาไป

นึกว่าแบบเออให้งูมันฝึกสมาธิความอดทน
แต่ผมเชื่อว่าทางพระท่านเองก็คงจะเคยเห็นลักษณะแบบนี้
แล้วท่านจับเป็นนะคุณดูวิธีการใช่

เพราะฉะนั้นก็บอกให้ก่อนว่าน้องหนูหรือใครก็ตาม
ที่ไม่มีความชำนาญในการจับงูก็อย่าไปจับมันเลย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระ
เป็นหน้าที่ของกู้ภัย
ไม่ใช่เห็นภาพนี้แล้วงูมาบ้านโทรตามพระ
นิมนต์มาเลย ไม่ต้องนิมนต์พระไปจับงูพระท่านทำวัดอยู่